แต่ถ้าหากว่าคุณแม่ของคุณถูกใจสายเนื้ออ่าชอบกินเนื้อแล้วก็ดิฉันจะพาไปที่ร้านนี้เลย
ร้านเจริญตุ๋นอยู่ที่จังหวัดชลบุรี โอ้โห เตี๋ยวเนื้อเหรอ มา มาตุ๋น มาตุ๋นกันงานนี้ยอมถูกต้มตุ๋นเลยค่ะ
เพราะว่าร้านนี้นะคุณเป็นร้านเด็ดร้านดังอีกร้านหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
คือเมนูเนื้อค่ะเขาคัดสรรเนื้อวากิลแบบพรีเมียม
นี่คุณดูค่ะเวลาราดน้ำซุปลงไปเนื้อมันก็จะมีความ
กึ่งสุกกึ่งดิบอุ้ยอร่อยแน่นอน
และเมนูนี้คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะ

เมื่อก่อนเนี่ยเขาเปิดขายแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ
แต่ตอนนี้ทนคำรบเร้าของลูกค้าไม่ได้
ลูกค้าบอกติดใจในรสชาติเปิดทุกวันเลยได้ไหม
แม่ค้าบอกได้งั้นมาจัดมาเลยค่ะ
และนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิลที่ได้ชมกันไปแล้วเนี่ยคุณดูค่ะ
เต็มโต๊ะไปเลยอะมีข้าว
ข้าวหน้าหมูตุ๋นข้าวหน้าหมูทอด
มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วเขามี
วุ้นเส้นหมูตุ๋นหม้อไฟก็มา
เอาหมูหมูกรอบหมูทอด สายหมูก็มีอย่าว่าจะมีเนื้ออย่างเดียวนะคะ
แล้วนอกจากทางร้านนี่นะจะมีลูกค้าที่เป็นคนไทยแล้วนะคุณผู้ชม
ชาวญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นที่เขาค่ำวอร์ดในเรื่องเนื้อเนี่ย
เขายังติดใจมาอุดหนุนเป็นประจำทุกวันด้วยนะ
เนี่ยค่ะเห็นลูกค้ากินอย่างมีความสุขเราก็รู้สึกว่าอร่อยไปด้วย
เขาจัดเสิร์ฟมาแบบโอ้โห มันเหมือนแบบเป็นไฟร้อนๆเลยนะ ชุดใหญ่ชุดใหญ่

ไปถามคุณบอยเจ้าของร้านเจริญตุ๋นค่ะ
คือคุณยศพงศ์ยินดีธนกิจนะ
บอกเลยว่ายินดีต้อนรับคุณลูกค้า
หากใครจะอยากลิ้มลองเนื้อรสเด็ดมาที่ร้านได้เลยค่ะ
เปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
นี่พิกัดร้านนะคะ อยู่ที่ ศรีราชานะจ๊ะ อุ๊ยอุ้ยโอ้ไอ
เมื่อกี้ผมจะบอกให้คือไฮไลท์เลยนะ
เวลาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิลที่เขาสไลด์มา

ใช่ไหมคะมันจะได้แบบความสดร้อน

ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละลายคนละแบบ